คุณผู้ชมช่วงนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับทหาร
หรือผู้ชายที่แอบอ้างเป็นทหารมาเป็นระยะ
ครับมาอีกแล้วผู้ชายคนนี้ค่ะเมาแล้วขับ
แล้วไปเกิดอุบัติเหตุก็คือชนรถที่เขาจอดอยู่ข้างทาง
พอเขาลงมาจากรถอ้าวเมาแล้ว
มีคนเข้ามาช่วยโดยเฉพาะกู้ภัย
ผู้ชายคนนี้อ้างตัวเป็นทหารและบอกเดี๋ยวสั่งย้ายกู้ภัยด้วย

นี่เป็นช่วงเหตุการณ์หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้วอะคะ
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part สอง
เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้แล้วก็เขียนข้อมูลด้วย
บอกว่าผู้ชายคนนี้แอบอ้างเป็นทหารอากาศ
เมาแล้วขับพุ่งชนเสาไฟ
และไปพุ่งชนร้านอาหารซึ่งอยู่ริมทางตามที่เห็นในคลิป
จากนั้นไปพูดจานลักษณะอวดอ้างใส่ตำรวจและกู้ภัย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นยังไม่ทันมืดเลยนะคะ
โมงเย็นหน้าสพธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ช่วงที่กู้ภัยไปช่วยผู้ชายคนนี้ที่แอบอ้างว่าเป็นทหารอากาศ
ขู่ด้วยขู่บอกว่าเจ้าหน้าที่อาสาคนนี้นะ
เดี๋ยวจะย้ายเลยเดี๋ยวจะย้ายให้ไปทำแผลออกนอกพื้นที่เลย
เชื่อว่าตอนนี้น่าจะสั่งเมาแล้วนะคะ
ทหารจริงหรือไม่จริงเราไม่รู้
แต่เมาแล้วขับทำให้ทรัพย์สินราชการ
ทรัพย์สินของชาวบ้านเสียหายคงต้องขึ้นศาลยาวไป
ทีนี้เรื่องของการดำเนินคดีเกี่ยวกับอุบัติเหตุ
เขาก็จะดำเนินไปแต่ทีนี้เป็นทหารหรือเปล่านี่สิ

ตรวจสอบด้วย รอตรวจสอบค่ะ